ตามกันได้ครับซึ่งจะเป็นโปรแกรมการถ่ายทอดในสัญญาฉบับใหม่ของไทยรัฐนะครับ
นั่นก็คือการเดินทางไปอุ่นเครื่องทัวร์ยุโรปของทีมชาติไทยเจอกับจอร์เจียแล้วก็เอสโตเนีย
แต่ว่าปัญหาที่เราทราบกันนะครับว่าตามกฎฟีฟ่าเดย์เนี่ยบรรดาสโมสรใหญ่เนี่ยต้องปล่อยตัวนักกีฬามา
แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีชื่อตัวหลักนะครับแต่ก็ยังได้นักกีฬาครบเพื่อเดินทางไปแข่งขันก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีการถอนตัวของนักกีฬาหรือเปล่า
แล้วจะเรียกใครมาเสริมแต่ว่าไม่ใช่ชุดที่ดีสุดที่เราเดินทางไปในสองเกมนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าผลงานความต่อเนื่องจะเป็นยังไงนะครับ
มาโน่โพกิ้งเองก็ต้องการการเตรียมตัวในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกเจอทีมชาติจีนแต่ปรากฏว่าสุดท้ายประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยนะครับ ก็สองนัด เยือนจอร์เจียและเอสโตเนียสิบสองและสิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยตัวหลักเนี่ยไม่มีเลยนะครับจาก สามสโมสรใหญ่ทั้งบุรีรัมย์ บี จี แล้วก็ บี ยู นะครับอาจจะมีส่งกันมาบ้างแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่
ชลบุรีนะครับเอเลียสของบาหลีจักรพันธ์ไพสุวรรณของ บี จี อดิศรของราชบุรีนะครับทิสตองโดเมืองทองลิกลัสวิเคลสันจากโอบีโอเดนเซ่นะครับแล้วก็เจมส์เบรดฟอร์ดหน้าใหม่จากอุทัยธานีนะครับ กองกลางวีรเทพป้อมพันธ์แล้วก็
พิชา อุทราจากเมืองทองปรวเชษฐ์ทองสนิทจากเมืองทองเหมือนกัน
ชาตุกุลการินนะครับจากการท่าเรือบดินผาลากท่าเรือ
แล้วมีชายโรงพรมศรีแก้วกับเบนจามินเนวิสของชนบุรี
พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับของบีจีปฐุมจักริดลาตกุล
ของประจวบอาทิตย์เบิกของนครปฐมยูเนเต็ดนะครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าใหม่และกองหน้าครับยศกรบุรพานะครับ
จากชลบุรีแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ
ถ้าคอบอลไทยพันธ์แท้จะคุ้นชื่ออยู่ถ้าดูบอลลีกแต่ว่า
แฟนบอลทั่วไปเนี่ยโอ้โหเห็นทีมชาติชุดนี้เนี่ยคือหน้าใหม่
เกือบหมดเลยนะครับโปรแกรมการแข่งขันสิบสองตุลาคมนะครับ
ห้าทุ่มครับเวลายืนยันมาแล้วนะครับไทยเจอจอร์เจีย
นะครับแล้วก็สิบเจ็ดตุลาคมครับ
เอสโตเนียในเวลาเดียวกันห้าทุ่มครับ